เย้ ตลอดตลาดมาแล้วจ้า ไม่ต้องไปไกลเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปนี่ไปเช็คราคาสินค้าในตลอดตลาดกันจ้า
มาดูราคาของเราวันนี้กันนะคะมีทั้งหมูมีทั้งผัก
งั้นเดี๋ยวไปดูหมูเนื้อแดงกันก่อนวันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะ
เห็นแววว่าคุณชนะบอกผักหมด
ไปเช็คราคาผักกันดีกว่าผักราคาเท่าไหร่บ้าง
ผักบุ้งจีนวันนี้ค่ะ สิบสี่ บาทนะคะ ต่อกิโลกรัม
มะนาวอยู่ที่ สี่จุดห้า บาทต่อลูกนะจ๊ะ
ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า